ใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ เธอมาในนี้ใจพี่เสื่อมโทรม ครับจบไปแล้วนะครับผลงาน
เพลงแรกของคุณตั้มนะครับ ลีลาใช้ได้เลยนะครับลีลาใช้ได้จริงๆเลยคุณตั้มนี่ ร้องเพราะเนอะ
เคยขึ้นเวทีร้องเพลงมาก่อนไหมครับ ขึ้นเวทีก็แบบฉาบฉวย ฉาบฉวยร้องโช
ร้องตามงานการเลี้ยงปกติ
แต่ว่าผมจะติดมอนิเตอร์มากกว่า

ร้องได้ชัด ขอให้โชคดีกันแล้วกันค่ะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณตั้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณตั้มร้อง

ในเพลงแรกนี้สำเร็จนะครับคุณตั้ม
ร้องได้ในเพลงแรกรับราคาหนึ่งหมื่นบาท

จากบทเพลงของคุณยอดรักสลักใจนะครับ
คนหัวใจโทรมนั่นเอง
ต้องเอาไปใช้หนี้เขาเยอะไหมครับกองทุนคนพิการเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่แค่สองหมื่นสามครับ

พอพูดถึงผู้วายชนพอพูดถึงวัด
สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้

เคยเจออะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวไหมพี่ตั้ม
ส่วนตัวผมแล้ว มันเคยเจอแวบแวบแวบแวบอย่างนี้แหละ
แต่ว่าเราคิดว่าเราคิดในใจว่ามันคงไม่ใช่

เราคิดไปเองคือเราอาจจะคิดเองก็ได้
แว๊บนี่แว๊บยังไง
บางทีเก็บกระดูกอยู่อย่างนี้

หลังจากเผาเสร็จ ก็ต้องมีการเก็บกระดูก ใช่

ก็คือดึงออกมารอให้เย็นแล้วก็ไปนั่งแบบ ใช่ไปนั่งเคลียร์

เอาแล้วเวลาไปเก็บอย่างนี้เก็บกับใคร?

แต่ถ้าวันไหนอามาช้าเราขึ้นไปก่อนก็ไปคอยเตรียม
เดี๋ยวนะพี่ตั้มค่ะส่วนใหญ่เวลาชาปนกิจศพกี่โมง

บ่ายโมง สี่โมงแล้วก็ห้าโมง แล้วก็
แล้วอย่างนี้รอบห้าโมงกว่าจะเผาเสร็จก็มืดแล้วนะ

แล้วช่วงนั้นกำลังขนลุกเลยไหมแบบ เวลาเก็บอะใช่ไหมฮะ
ผมจะมาเก็บทีประมาณตีสามต้องรอเย็น

มันแค่ แวบ แค่ แวบๆหางตาอะไรอย่างนี้นะ หางตาแวบๆแวบๆก็ไม่รู้ว่าผ้าปลิวหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่า ใช่ อย่างนี้คนจะทำอาชีพสัปเหร่อได้ก็ต้องมีจิตใจเข้มแข็งและไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดโดยเฉพาะผี
พี่ตั้มกลัวไหม ผีผมกลัว
แต่ผมมีอย่างอื่นน่ากลัวกว่า อย่างอื่นคือ อะไรฮะ กลัวความจน ช่วงที่ตัดสินใจมาทำอาชีพนี้แรกๆเราต่อสู้กับความกลัวได้ไงคะ
คือผมเห็นอาทำแล้วอาผมเหนื่อย

ใช่และเขาไม่ไหวอาผมเริ่มป่วย
ก็เลยคุยกับแฟนว่าเราถ้าเราออกจากงานประจำแล้วเรามาทำตรงเนี้ย
เราจะไปกันรอดไหมแฟนบอกก็ลองดูพี่ ถามว่ากลัวไหม
แล้วหนูกลัวไหมล่ะบอกหนูก็กลัวแต่มันแฟนเริ่มป่วยก็ยัง
ผมก็ให้เหตุผลว่าเราได้ดูแลซึ่งกันและกันเราได้เห็นทุกวัน
ถ้าผมผมขับรถส่งของเนี่ยผมบางทีผมไปวิ่งจากกรุงเทพ
ไปส่งลพบุรี ไปส่งไปหลายๆที่
จะไม่ได้เจอหน้าลูกและภรรยาเลย ครับ

ก็เลยตัดสินใจกันว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่าไหม

ช่วยน้าก็คือฝึกงานอยู่กับน้ามานานแล้ว

ช่วยงานอยู่นานแล้วครับประมาณยี่สิบปีแล้วครับ

แรกตีสามแรกที่ต้องไปเก็บกระดูกพี่ตั้ม

ในวัด เคว้งคว้างครับมันเคว้งคว้างมันอยู่ในใน
มันออกมาแล้วมันก็เคว้งคว้างแล้วก็มองขึ้นไปบนไดเมน

เราก็ลุ้นว่าอามาก่อนหรือยัง
หรือว่าถ้าเราไปก่อนเราก็คอยดูสังเกตดูชะเง้อดูก่อน

ถ้าอายังไม่มา

ผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้
รุ่งขึ้นเขาต้องมาเก็บกระดูกตอนเช้า
ค่าใช้จ่ายก็ต้องมาเคลียร์ตอนเช้าใช่ไหมครับเขาหายไปเลยสามเดือน
หืม ญาติ ญาติ เป็น ลูกสาวเนี่ยลูกสาวของ คนคน เสียชีวิตหายไปเลยไม เจ้า ภาพอ่าฮะ ค่ะ
กระดูกก็ไม่มาเก็บเงินก็ไม่ได้มาจ่าย อ้าวหายไปเลย
หายไปเลยผมก็เก็บกระดูกไว้เก็บไว้บนเมนนั่นแหละ
ก็คิดว่าถ้าไม่มามันเคยมีเคสแบบนี้บ่อย
ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวก็จะรวมๆรวมๆแล้วก็เอาไปลอยอังคารทีเดียว
ทำให้เขา ครับ ใช่ เขาหายไปสามเดือนเขามา
น้องกระดูกแม่พี่ยังอยู่ไหม
ผมว่าอ้าวพี่มาได้ไงอะพี่หายไปตั้งนานแล้วเนอะ
พี่มาได้ไงครับพี่ คือพี่
ก่อนหน้านี้ที่พี่ไม่มาพี่ไม่มีเงินพี่ไปหาเงินอยู่
แต่ว่าพี่ไปฝัน ตั้งแต่วันที่พี่ไม่ได้มาเก็บกระดูกแม่
พี่ฝันทุกวัน ฝันว่าแม่มากวาดศาลา ฝันว่า
มาถูเมนใช้หนี้แทนลูก ในฝัน
ตลอดตั้งแต่วันแรกที่ไม่มาเก็บกระดูกคุณแม่ ใช่
เขาไปฝันเขาก็เลยมาเอาเงินมาเคลียร์ทุกอย่าง
สอนลูกให้เข้มแข็งได้ยังไง
เวลาเราต้องอยู่ที่วัดและใกล้บรรยากาศที่มันเศร้าสร้อย
อึมครึมและชวนขนลุกอย่างนั้น ก็บอกมันเป็นอาชีพของพ่อ
แต่หนูดูเอานะดูดูเด็กบางคนเขาไม่มีเหมือนหนูนะ
ถึงพ่อจะมีอาชีพที่ต่ำต้อยแต่ว่า
ถ้าหนูกลัวหนูก็จะไม่มีเงิน
ใช่ไหมถ้าหนูอายหนูก็จะไม่มีเงิน

ต้องก็ให้เขาสัมผัสให้เขาแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นเหมือนผมนะ
เพียงแต่ว่าเขาต้องอยู่ให้ได้ต้องเข้มแข็งให้เหมือนผมให้ได้อะไรอย่างนี้
จริงแล้วอาชีพพี่ตั้มไม่ได้ต่ำต้อยนะคะ
อาชีพเดียวที่ต่ำต้อยบนโลกใบนี้เลยคืออาชีพโจรเท่านั้น
ทีนี้ถามในฐานะ ในฐานะที่เราส่วนใหญ่แล้วก็เป็นชาวพุทธกัน กันซะเยอะนะครับ
แล้วก็วัดที่คุณตั้มอยู่ก็เป็นวัดพุทธ
สัจธรรมอะไรบ้างในการที่เราทำอาชีพนี้แล้วเห็นคนเรียกว่าเอาพูดง่ายคนตายเนี่ยเห็นทุกวัน
คือที่สุดท้ายของมนุษย์ บนโลกนี้ก็คือตรงนี้เห็นบ่อยเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับคุณตั้ม
ก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ คือบางคนที่มาให้ผมทำเนี่ยผมรู้จักด้วย
ตอนเขาเป็นเป็นเขาเป็นคนยังไงแล้วพอตอนเขาตายแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ตอนเป็น ไม่เคยช่วยเหลือใครไม่เคยไปงานใครไม่เคย พอตายก็มีแค่คนเดียว
อ๋อคนเรานี่มันจะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราทำเนาะ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัวจริงๆเนาะอะไรเงี้ย
ว่า ตอนตายเนี่ยดูออก เลยว่า คนดีไม่ดี เหมือนกันหมด
เด็กบางทีเด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเสียชีวิตหูเพื่อนมาเนี่ยหู
ล้นเมนล้นวัดเลยนะ ศพผู้ใหญ่บางคนขนาดเป็นคนในพื้นที่คนมีหน้ามีตา ไม่มีคนมาครับ
มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ผมดูว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองจริง
ชีวิตมันเปราะบางนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ทำดีเขาไว้นะฮะ
ให้พ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ค่ะอย่างอื่นอะไรไม่รู้
แต่ในรายการของเราก็เป็นสัจธรรมเหมือนกันค่ะร้องได้ได้ตังค์แน่นอนค่ะ
เพลงแรกได้เงินแล้วเรามาสู่เกมเพลงที่สองกันค่ะพี่ตั้ม
ไปแล้วหนึ่งเพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับ
วันนี้ก็ต้องมาร้องอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลงที่สอง
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นแล้วนะครับคุณตั้มถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

คุณตั้มครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ สู้ สู้ สู้ สู้ สู้ สู้ สู้

ครับสู้นะครับ
แผ่นป้ายในเพลงนี้คุณตั้มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ
ตั้มขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี กับเพลงที่จะร้องต่อไปนี้กฎิกาเหมือนเดิมนะครับ
เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ สู้ค่ะ
มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ
บุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอ
นวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง
เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์
นางไม้แม่เอ๋ยใหญ่เฉยสามวิญญา
นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม
หรือเจ้า เขาไพรบังไว้สอดชม
ข้าขอจอมไพรพระนม ยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร
เทพารักษ์ ร่มใสสาขา
อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระไสย
ข้าลังรินจากใจ ขอหลังไว้ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนาง จนสางอโรโน ไทย
ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสองแด่ปวงเทวา
คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
ที่นี้มีเพียงน้ำตากลิ่นหลังลารากไม้ไส้งาม
ร้องได้ให้ล้าน